อันนี้เป็นคลิปวิดีโอเตือนภัยสังคมนะคะ
หลายคนเห็นแล้วก็ตกใจเพิ่งดูเองก็โอ้โหตกใจเหมือนกันนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณผู้ชมดูตั้งแต่ก่อนปิดเบรก
คลิปต้องระวังเหตุการณ์บนท้องถนนจะเกิดอะไรขึ้นชมกันก่อนเลยค่ะ

โอ้ย

นี่คือนาทีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ
ขณะที่รถยนต์คันหนึ่งกำลังขับไปตามเส้นทาง
แต่ว่าจู่ก็มีชายหนุ่มไม่สวมเสื้อสวมเพียงแค่กางเกงขาสั้นค่ะ
โผล่ออกมาจากมุมมืดทางด้านซ้าย
แล้วก็กระโดดขึ้นถีบกระจกหน้ารถยนต์
หญิงสาวคนขับถึงกับร้องอุทานมาด้วยความตกใจ

ซึ่งแรงถีบนะคะส่งผลให้กระจกแตกร้าวเสียหายทันทีค่ะ
คลิปนี้ความยาวประมาณหนึ่งนาที

เรื่องเกิดเมื่อวานวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเวลาประมาณ สามทุ่มกว่าๆ
เราขับรถไปรับแม่ที่ตลาดฟ้าไทยอำเภอดอนหัวล่อ
ระหว่างทางกลับเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
ผู้ชายคนนี้กระโดดเข้ามาถีบกระจกหน้ารถของเราแตกทั้งบาน

จากนั้นเราจึงขับรถไปที่สถานีตำรวจพานทองเพื่อเข้าแจ้งความ
ตำรวจจึงเข้ามาจับกลุ่มชายคนนั้น
ชายคนนั้นไม่มีตังค์จ่ายค่าเสียหายแล้วก็เลือกที่จะติดคุกแทน
หลังจากนั้นเราจึงทราบว่ายังมีรถผู้เสียหายอีกสองคันก่อนหน้าที่เราจะโดน
ส่วนรถผู้เสียหายอีกคันยังไม่สามารถเห็นได้ในคลิป
สรุปความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับรถของเรา
ไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้จากใคร
เราเลยต้องควักเงินจ่ายเองทั้งหมด
อยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ให้ระมัดระวัง
แล้วก็สังเกตรอบตัวอยู่ตลอดเวลา
บางทีเราอาจจะเสียเวลาเสียเงินโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ล่าสุดนะคะคลิปนี้ก็มีผู้แชร์ไปกว่า แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง
แต่ว่ายอดวิวเนี่ยก็เกือบสี่หมื่นครั้งแล้วนะคะ
เจ้าของคลิปเราสอบถามไปเพิ่มเติมนะคะ
ก็บอกว่ารถยนต์สองคันที่เกิดเหตุเนี่ยถูกชายคนนี้
ทั้งปลาก้อนหินแล้วก็ขวดเบียร์ใส่จนพังเสียหายด้วยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็เล่าเหตุการณ์ว่า

ประกันภัยรถยนต์ที่ตนเองมีอยู่ก็ไม่ครอบคลุมค่าเสียหายนะคะ
ทำให้ต้องจ่ายค่าซ่อมกระจกรถเองเป็นจำนวนถึง แปดพัน บาท
ก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงเฟซบุ๊กนี่แหละค่ะ
ผู้ที่อยู่ในคลิปชายในคลิปอยู่ในอาการมืนเมานะคะ
ก็เลยก่อเหตุโดยขาดสติ
เปิดเผยเบื้องต้นว่ากรณีที่

ไม่สามารถไกล่เกลี่ยเรื่องค่าเสียหายได้
ทางตำรวจนะคะไม่มีอำนาจในการเจรจา
แต่ตำรวจจะดำเนินคดีส่งฟ้องศาลต่อไปค่ะ

บอกว่าเนื่องจากคู่กรณีไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหาย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแนะนำให้ไปฟ้องร้องแทน
ตัวเองไม่อยากเสียเวลาก็เลยไม่ได้เอาเรื่อง
แล้วก็เป็นลักษณะของการยอมความกันไปนะคะ